กล้องวงจรปิดค่ะที่บริษัทแห่งหนึ่งจับภาพพนักงานสาวสองคน
วิ่งหนีออกจากห้องทำงาน

ว่าเหตุการณ์มันมีอะไรแปลกเกิดขึ้นกับเธอ
ให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
คือลุกจากโต๊ะทำงานหลังจากนั้นไปที่ตู้เย็น
ไปทำไมไปหยิบไอศครีมค่ะ
แล้วเนี่ยเดี๋ยวดูนะหลังจากนั้นไม่นานค่ะ
หยิบไอศครีมเฉยแล้วทำไมจะต้องวิ่งหนีหาย

วิ่งหนีหายไปแล้วคือหายจากด้านหลังไปนะคะ

บอกสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตั้งใจไปหยิบไอศกรีมในตู้เย็น

ไม่ได้คิดเรื่องผีเรื่องอะไรทั้งนั้นตอนนั้น
ก็จังหวะที่เดินไปหยิบไอศครีม
ร้องเพลงไปด้วยสุนทรีค่ะ
บอกว่าร่าเริงเดี๋ยวจะไปกินไอศครีม
เดินขึ้นบันไดไปช่วงนั้นปรากฏว่า
ได้ยินเสียงปริศนาผ่านเข้ามาในหู

แว่วเปล่า เธอบอกเธอขึ้นไปคนเดียว
เสียงมันมาจากไหนช็อกค่ะตกใจ
กรี๊ดวิ่งหน้าตาตื่น
ไปแล้วไปแล้วออกจากห้องทำงานไปเลยค่ะ
บอกที่ผ่านมาไม่ใช่แค่เธอคนเดียว
ที่ได้ยินเสียงแบบนี้หรือเจอเหตุการณ์ลี้ลับ
ก่อนหน้านี้มีพนักงานในบริษัทเหมือนกัน

เป็นเรื่องหลอนเลยเกิดขึ้นบ่อยครั้ง
ด้านหลังห้องทำงานที่เธอทำงานอยู่นี่แหละ

พอจังหวะที่ขึ้น บันไดขึ้นไปใช่ไหมคะ มันพ

มันจะเป็นบันไดแล้วก็ขึ้นเป็นบันไดเรื่อยๆเรื่อยๆไปอีกอะ
ตอนนั้นอะที่เราร้องเพลงเนี่ย

แต่เสียงที่เข้ามาในหู
คือต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่เสียงจากภายนอก
ที่แบบ มันไม่ใช่
แต่มันเป็นเสียงที่อยู่ในหู
ข้างหูแบบแนบหูเลยอะไรอย่างเงี้ย
ที่ถึงได้ตกใจแล้วกรี๊ดร้องดังขนาดนั้นแล้วก็วิ่งลงมานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเขาเล่าต่อได้ไหม เขาเขาเล่าน่ากลัวเนอะ อยากฟังเรื่องผีเหรอ
ละกัน อ๋อเหรอเหรอเหรอ เนี่ยเขาบอกว่าเสียงมันดังอยู่ข้างหู แบบนี้เลย แล้วไม่ใช่ เออไม่เอาไปฟังน้องเขาดีกว่า เออเออ เออ เออ
คนเดียวที่เจอเหตุการณ์แบบนี้คนอื่นก็เคยเจอค่ะเอ๊ะมันก็แปลกดีนะ อืม